เอาล่ะคุณผู้ชมครับเปลี่ยนหัวข้อไลน์กันบ้างนะฮะเมื่อกี้
คุณผู้ชมให้เราให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของนี่

หมวดจรูนครูปีชาหวยสามสิบล้าน
คุณผู้ชมบอกไม่เบื่อครับยิ่งใกล้หวยออกด้วย

เราติดตามประเด็นข่าวนี้อย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมานะครับ
กรณีเสือดำถูกฆ่า
แล้วก็มีกลุ่มที่เข้าไปในป่า
ก็คือกลุ่มของเจ้าสัวเปรมชัย
และการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยาน

ทันทีเลยให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่าน

ให้เจ้าสัวเข้าฟรีก็โยนให้อุทยานพิจารณาเองนะครับ

แต่พอกาญจนาเนี่ย

แม้จะออกก่อนเกษียณหนึ่งปีก็ไม่เป็นไร

ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีใครอยากทำงานแล้ว

มันเหมือนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า
ทำไมต้องมาทำเรื่องหยุ่มหยิม

ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจก็ยกให้ทางกรมอุทยานเนี่ย

หลังจากที่ทางด้านหัวหน้าวิเชียนรับสารภาพ

ก็คือทำไปตามขั้นตอนแหละว่ามีการทำหนังสือไป

คือรองพบตรก็บอกก็ต้องทำทุกขั้นตอนนะนะ
ไม่ทำก็เหมือนว่าเขาท่านก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
ให้เข้ามาไม่เก็บค่าธรรมเนียมเหมือนคนอื่นเขา
เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ก็ได้สอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนี่แหละค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่านายวิเชียรให้การว่าไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน รวมทั้งค่าพาหนะด้วยเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบบาทจริง
ก็เลยบอกว่าจะต้องรายงานเรื่องนี้ให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพิจารณาดำเนินการ ถือเป็นเรื่องทางวินัย ซึ่งสามารถเอาผิดได้ทั้งทางวินัยและทางอาญานะคะ ครับ
ถ้าหากมีการร้องทุกข์ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ถ้าหากกรมอุทยานนั้นพิจารณาว่าอยู่ในอำนาจ ก็อาจเป็นเพียงการเอาผิดทางวินัยเท่านั้น
ทางด้านนายวิเชียนก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงประเด็นนี้แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
อันนี้คือทางด้านรองผบตรพูดถึงเรื่องของกรณีหนึ่งร้อยสิบบาทที่คุณก็พูดถึงกันเยอะนี่แหละ
ครับแต่ว่าล่าสุดนะล่าสุดจากกรมอุทยานนะทางโฆษกของกรมก็คือนายสมโพธิมณีรัตน์เนี่ย
ออกมาบอกแบบนี้ว่าขณะนี้ยังไม่มีหนังสือใดจากทางตำรวจเพื่อให้กรมอุทยานแห่งชาติพิจารณาความผิด
ข่าวที่ออกมานั้นเป็นเพียงคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกศีวราเท่านั้น ที่จะให้กรมอุทยานพิจารณา
ยังไม่อยากให้สังคมร้อนใจว่ากรมอุทยานแห่งชาติจะเอาผิดกับหัวหน้าวิเชียนแต่อย่างใด
อันนี้คือทางโฆษกออกมายืนยันเองนะคะ
ส่วนทางด้านนางสาวกาญจนานิตยะผอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าคุณนี่แหละค่ะคนนี้แหละ

ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำตาด้วยนะ
หลังจากกระแสสังคมกล่าวหาบอกว่า
เป็นผู้อนุญาตให้นายเปรมชัยพร้อมกับพวกเข้าป่าไปล่าสัตว์
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวผอเป็นแค่ผู้แนะนำ
ไปยังสำนักงานที่เกี่ยวข้องในการขออนุญาตเท่านั้น
แล้วก็บอกว่าจะพิจารณาเรื่องของการลาออกจากราชการ
หลังจากที่ถูกกระแสสังคมกดดันเยอะเหลือเกินนะคะ

ก็ไม่รู้สึกคนก็ส่งเข้ามาอ่านแล้วเราก็ถามว่ารู้สึก
แต่ก่อนนะเวลาที่เหลือทำงานอยู่เนี่ยปีกว่า
ยังบอกว่าเวลาเหลือเท่านี้ยังต้องรีบทำงานแล้ว

แต่พอเจอแบบนี้นะมีความรู้สึกว่าโอ้โห

ถึงขั้นไหนพูดอย่างนี้

แต่ไม่รู้นะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า

ถ้าสมมุติเรายังต้องทำงานอนุรักษ์เนี่ยนะ
ยังต้องทำงานต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้
ถ้าสังคมเขาไม่รับแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้ป่ะ
เมื่อไหร่จะตัดสินใจ
ไม่รู้สิสังคมจะให้โอกาสยังไงเราไม่รู้

ก็ไม่รู้จะโกรธยังไงมันก็มันก็เป็นความความสวยของเราหรือเปล่า
ไม่รู้เราก็ไม่รู้มันเป็นวิบากรรมเนอะ
นั่นแหละครับผอก็พูดถึงเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าส่วนตัวมองว่าไม่ควรมีการเอาผิดนายวิเชียน

ควรจะไปดูที่พยานวัตถุ
กระทำความผิดของนายเปรมชัยมากกว่า
ต่อไปแบบนี้ไม่มีใครทำงานกันแล้ว

ที่บอกว่าเป็นอดีตข้าราชการในกรมอุทยาน
คือนายนพดลมีการโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาหาผอ.
เพื่อขอให้นายเปรมชัยแล้วก็พวกมาตั้งเต็นต์
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
คือบอกว่าทางเจ้าสัวเปรมชัยรักธรรมชาติชอบธรรมชาติ

ซึ่งทางผอแนะนำไปว่าให้ไปขอกับทางสำนักงานพื้นที่บ้านโป่ง

พอย้ำนะว่าเป็นการแนะนำต่อ
ไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจให้คณะของนายเปรมชัยเนี่ย

ใช่แล้วผอก็บอกด้วยบอกว่า
ไม่ได้รู้จักกับนายนพดลเป็นการส่วนตัวนะคะครับ
ถ้าเทียบนะเขาก็เป็นประชากรเต็มท่านนะประชาชนเต็มขั้น

อ๋อหมายถึงว่าเป็นลูกน้องเก่าของ ไอ้ลูกน้องอ่าเป็นข้าราชการของป่าไม้เก่า ใคร เขา
ก็เคยทำงานที่กรมเนี่ยแต่ว่ามันกลายเป็นว่าข้าราชการไปสนับสนุน
มันไม่ใช่เขาตอนนี้เขาก็คือประชาชนคนหนึ่ง
แต่นี่เราไม่ได้พูดเข้าข้างเขานะเราพูดโดยทั่วไป
ว่าใครก็โทรมาได้คุณจะมีอาชีพอะไรคุณจะอะไรคุณจะเป็นใครคุณก็โทรมาได้
แล้วก็มาทำเรื่องตามระเบียบขั้นตอนไป
แต่ว่าโดยปกติทั่วไปเราก็จะเห็นว่าไอ้พวกคนใหญ่นักธุรกิจใหญ่โต
เขาจะไม่ขอเองหรอกใช่ไหมฮะ

เขาก็ให้คนนี้โทรมาขอแต่เราก็บอกแล้วว่าก็ไป
มันติดต่อไม่ได้คุณก็ไปติดต่อที่สำนักงาน

เดียวกันเราเราเป็นทำงานป่าไม้นักรัก
ใครจะไปรู้จักพวกที่ทำงานด้านการก่อสร้างเราไม่รู้จักหรอก
ถ้าถามว่าเรารู้จักสืบนาคสะเทียนไหมใช่เรารู้จัก
อ่าถามเรารู้จักศาสินไหมเรารู้จัก
ถามว่ารู้จักนายเปรมชัยบอกเราไม่รู้จัก
ใครก็ไม่รู้คนละอาชีพกัน
พอกาญจนาก็ชี้แจงนะนายนพดลโทรมา๓ครั้ง
ครั้งแรกโทรมาเพื่อจะขอเข้าพื้นที่ไป
ครั้งที่สองโทรมาบอกว่าไม่สามารถติดต่อพื้นที่ได้
และครั้งที่สามตนก็โทรไปหานายนพดล
เพื่อให้เบอร์โทรผู้เกี่ยวข้องในการทำเรื่องขอพักค้างคืน

ทั้งนี้ตนอยู่ในฐานะผู้ประสานงานเท่านั้น
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ฝากแต่เป็นการให้คำแนะนำ
รวมทั้งยืนยันว่าไม่เคยโทรหาหัวหน้าวิเชียน
แต่ว่ามาโทรหาหัวหน้าวิเชียนตอนวันที่เกิดเหตุ

ก่อนหน้านี้ไม่เคยโทรหาหัวหน้าวิเชียนเลย
วิเชียนพาพวกนี้เข้าไปหน่อยไม่เคย
แล้วก็พอกาญจนาบอกว่าเราจะไปรู้เหรอ
ว่าพวกไฮโซจะเข้าไปทำอะไร
หากรู้ทางเราก็ทำบัญชีแบ็คลิสต์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วสิ
พอกาญจนาก็บอกว่าท้อเหมือนกันนะกับการทำงานตรงนี้นะครับ
อีกมุมที่ทีมข่าวไทยรัฐจะพาไปดูก็คือชีวิตของพรานล่าสัตว์
ไปดูกันว่าคนที่เคยเป็นอดีตพราน
เข้าไปดำรงชีพในป่ากันอย่างไร
ล่าเพื่อยังชีพหรือล่าเพื่อเกมกีฬา
และที่สำคัญพรานคนนี้ยังฝากเตือนให้กลุ่มของนายเปรมชัย
กลับเนื้อกลับตัวหันมาร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติกันจะดีกว่า
เพราะว่าทีมข่าวของเราลงไปพูดคุยกับนายบริไทยคงควร
เป็นสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์การชาวอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งคุณฤทัยบอกว่าในอดีตเขายอมรับ
ว่าเขาเคยเข้าป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนช่วงวันที่ หก ตุลาคมปี
ใช้ชีวิตอยู่ในป่านานถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ปีทำให้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตคนป่าว่ายังชีพกันอย่างไร
ซึ่งการล่าจะเน้นเพื่อการดำรงชีพเป็นสิ่งสำคัญ
ชนิดไหนมีน้อยก็จะไม่ล่า
ที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่โกหกตัวเอง
ต้องยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำลงไป
และถือสัจจะเป็นสิ่งสูงสุด
คือการให้สัจจะกับไพรพงศ์
นี่เขาบอกแบบนี้นะครับเอาฟังเสียงหน่อยฮะ
จะใช้ชีวิตเป็นพรานป่าแล้วเนี่ย
เราก็จะขอชดใช้กรรมนะหรือการกระทำเราที่ล่าชีวิตเขาเนี่ย
เท่ากับเมล็ดข้าวสารที่กำมือมาสามกำมือ
ถ้าสามกำมือนี้ยังทำไม่ขึ้นนะครับ
ก็ สามกระป๋องนมนะ ถ้า
สามกระป๋องนมก็ยังไม่สามารถประสบผลสำเร็จนะฮะ
เขาว่าถ้าสามครกตำข้าวเนี่ยแน่นอนต้องชดใช้กันไปตลอด
คือพูดง่ายๆคนที่ เป็นพรานป่าเนี่ย
คือเป็นสัจจะแล้วไม่โกหกนะฮะ
ต้องกล้า ทำแล้วก็พูดตามความเป็นจริงว่าตัวเองทำอะไร นะจะจะไม่
จะไม่มีการโกหกไม่มีการ คือสิ่งข้อนี้ นี่แหละครับ
พรานป่าท่านนี้ยังบอกอีกว่า
ภายหลังจากตัวเขาเข้าไปอยู่ในป่าห้าปี

พอกลับตัวกลับใจแล้วในกลุ่มของเขาก็กลับตัวกลับใจเหมือนกัน
ค่ะก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทั้งหมด
เนื่องจากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นว่าพรานกลุ่มนี้ชำนาญเส้นทางในป่า
นายฤทัยยังเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าถ้านายเปรมชัยเป็นคนที่ชื่นชอบสัตว์ป่า
ชอบเที่ยวป่าแต่เปลี่ยนจากการเป็นนักล่า
หันมาเป็นผู้อนุรักษ์แทนเหมือนกับกลุ่มนายพานสมัยก่อน
จะช่วยเหลืองานด้านนี้ได้มากเช่นกันนะ
ส่วนความคืบหน้าเมื่อวานในช่วงเย็นช่วงค่ำนะ
เพราะว่าช่วงเย็นนะครับทางตำรวจของกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมของกองปราบเขานะฮะ
ก็ได้เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างนางสาวกาญจนานิตยะ
พอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติ
นะครับให้เข้ามาพบนะครับ
แล้วก็เชิญทางด้านของหัวหน้าวิเชียน
ให้เข้ามาพบนะครับเพื่อที่จะสอบถามถึงข้อมูลต่างนะครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย
โดยการสอบถามข้อมูลต่างนั้น
ยังไม่เปิดเผยว่าสอบประเด็นใดบ้างนะครับ

นายเปรมชัยมีเจตนาเข้าไปล่าสัตว์หรือไม่
และตอนนี้ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พยายามที่จะติดต่อไปถึงนายนพดล

ชื่อคนนี้ละครตัวละครคนนี้

ต้องออกหมายเรียกและอาจแจ้งข้อหาเพิ่ม
กับนายเปรมชัยกรณีค้นบ้านและพบงาช้าง

และมีรายงานว่าในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
คือวันจันทร์พนักงานสอบสวนกองบัญชาการ

จะสอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรจุดตรวจรถ
ในช่วงเวลาที่นายเปรมชัยและพวกเข้าพื้นที่
ว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจรถหรือกระทำการใด
เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
โดยนัดสอบปากคำที่สพทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าต่างที่เกิดขึ้น
กับอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะฮะคดีฆ่าเสือดำนะครับ

ยังไม่จบค่ะ เรื่องการพิสูจน์ซากเสือดำ
การพิสูจน์ซากเสือดำแล้วก็ซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ที่ยึดได้ทั้งหมดต้องดำเนินการต่อเนื่องคุณ

คือเอาซากมาประกอบเป็นตัวแล้วก็พิสูจน์วิถีกระสุนกันก่อน
เห็นซากเขาแล้วก็สงสารนะฮะ
ใจหดหู่ลงไปเลยล่ะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมคณะผู้เกี่ยวข้องเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
พื่อนำซากสัตว์ป่าคุ้มครองที่ตรวจยึดได้
พิสูจน์หาระยะวิถีกระสุนเพิ่มเติม
ซึ่งซากสัตว์ป่าทั้งหมดนะครับก็เป็นของกลางในคดีที่สำคัญ
แก่ซากเสือดำถูกชำแหละแล้วหนึ่งตัว
ซากหนังเสือดำกระโหลกเสือดำเนื้อเสือดำที่ปรุงสุก
แล้วก็มีซากไก่ฟ้าหลังเทานะฮะรวมถึงซากเนื้อเก้งด้วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ทำการตรวจสอบ
ร่องรอยกระสุนบนหนังเสือดำและกระโหลกเสือดำ
วัดขนาดหนังเสือดำและก็ร่องรอยกระสุนจากแกนสมมุติ
โกนขนเสือดำรอบร่องรอยกระสุนเพื่อทำการตรวจสอบ
รวมถึงตรวจสอบร่องรอยกระสุนบนชิ้นส่วนซากเสือดำ
ซึ่งพบร่องรอยกระสุน แปด จุด
และมีการจำลองท่ายืนของเสือดำด้วยนะฮะนี่จำลองแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งจะนำหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ไปประกอบการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไป
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่องรอยกระสุนปืนชนิดลูกปลาย
ซากไก่ฟ้าบริเวณลำตัว
ส่วนซากเสือดำพบรูกระสุนที่บริเวณด้านหลังทะลุลำคอ
โดยมีรอยยิงทั้งหมดถึงห้านัดนะ
โอ้โหเราเห็นซากแล้วเราใจหดหู่เหมือนกันเนอะ
แทนที่จะได้เห็นเขาเป็นตัวเป็นนะนะ

คือวันนี้นะในสกรูปหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะอยู่
มีข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดคัมภีร์นักเดินป่าศึกษาสัมผัสธรรมชาตินะ
บอกว่าจริงแล้วเสือเนี่ยมันจะไม่สู้คนนะ

หรือว่ามันก็จะพยายามเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอ่านเพิ่มเติมได้นะ
เสือดำเขาเป็นเสือตัวไม่ใหญ่มาก
เขาก็จะล่าสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าเขา
อย่างเก้งกวางอะไรอย่างนี้เขาจะไม่ทำร้ายคนนะฮะ